สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ โอเค มาเลยนะคะ
มาเลยวันนี้ต้องรีบหน่อยนะ ถูกต้องเลยค่ะแรก
ของเราถูกต้องค่ะนายกบวงสวงราชรสก็ต้องขอทีวีงดบันเทิงช่วงเดือนตุลาคมนะคะ
เป็นข่าวหน้าหนึ่งของไทยรัฐด้วยพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็นำคณะรัฐมนตรีพบเหล่าทัพ
ร่วมพิธีบวงสวงอัญเชิญราชรสและพญานมาศ
ตามแบบโบราณราชประเพณี
เพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
กรมศิลปากรก็ทำพิธีบวงสวงราชรถและพระยานมาศ
หลังบูรณปฏิสังขรเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาที่พิพิธภัณฑ์ทันทสถานแห่งชาติพระนคร
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็เป็นประธานในพิธีบวงสวงการอัญเชิญราชรสและพญานมาศ
เพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพพระ
สมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
โดยมีคณะกรรมการฝ่ายต่างในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ตลอดจนคณะรัฐมนตรีจิตอาสาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีค่ะ
ก็เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีก็ได้อัญเชิญเคลื่อนพระมหาพิชัยราชรถ
มีพลเอกประยุทธ์นำทีมฉุดชักเชือก โดยสำนักการสังคีตร่วมแสดงระบำชุดดาวดึงส์
สื่อความหมายถึงเหล่าเทวดานางฟ้าได้มาร่วมยินดีในความสำเร็จของพิธีการ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์จึงโปรยเข้าตอกดอกไม้เครื่องสังเวยที่โต๊ะบวงสวงเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ทั้งนี้ก็พิธีบวงสวงการอัญเชิญราชรถและพญานามานั้นก็เป็นไปตามโบราณราชประเพณี
และเฉลิมพระเกียรติอย่างสูงสุด โดยพระมหาราชครู พิธีศรีวิสุทธิคุณ
หัวหน้าพรามกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง ก็ได้กำหนดเวลาเลิกนะคะ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา
เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ ลัคนาสถิตราศีธนูซึ่งเป็นมหัทธนูฤทธิ์ด้วยนะคะ
ก็อีกด้านหนึ่งที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะนายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่า
วันหยุดราชการนั้นมีเพียงแค่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเท่านั้นนะคะ
ทั้งนี้ได้แจ้งขอความร่วมมือสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง ให้งดรายการบันเทิงหวือหวาตลกปกฮา
ละครที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสมตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นไป
โดยจะแถลงรายละเอียดอีกครั้งหลังจากการประชุมในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะ
โอเคนะครับ เข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อย
ต่อไปนะครับก็เป็นข่าวเรียกว่าสะเทือนวงการเหมือนกัน นะครับ อืม
เพราะวันนี้ทั้งวันตั้งแต่เช้าไม่มีใครที่ไม่พูดถึงข่าวนี้

เป็นข่าวเรื่องราวของคุณแอฟทักษะออนแล้วก็ คุณสงกรานต์ ซึ่ง
เราไม่นึกถึงว่าจะเกิดอะไรอย่างนี้ระหว่างคู่นี้อย่างนี้ใช่ไหม

เอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะจริงจะเท็จอะไรยังไงนะคะ
ไปฟังจากปากแอปกันดีกว่านะคะ
ก็มาเปิดใจนะฮะการแยกกันอยู่ระหว่างกับคุณสงกรานนะฮะ
ก็เปิดเผยว่าสามีอยู่เขาใหญ่ส่วนตัวเองก็อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะ
ก็ดูแลแยกกันเพราะว่าต้องแตกต่างอาชีพแล้วก็ตัวเองก็ต้องดูแลลูก
แล้วลูกก็จะมาอยู่ที่กรุงเทพเพราะต้องเรียนหนังสือใช่ไหม
หลังมีประเด็นว่าในช่วงหลังเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกดังแอปทักษะออนกับสงกรานต์เตชะนรงค์เนี่ยสามีนะฮะ
ก็ดูจะห่างเหินกันไปเพราะว่าไม่ค่อยจะเห็นแบบว่าลงรูปคู่
เอาพอมันไม่ลงรูปคู่มันก็จะกลายเป็นว่ามีเรื่องอะไรอย่างนี้
ทำไมไม่ลงล่ะอย่างนั้นอีกเป็นต้น
เจอนักแสดงสาวแอปก็เลยต้องถามกันเลยทีเดียวนะคะว่าอะไรยังไง
แอปกล่าวอย่างนี้นะคะฟัง เวลาลงรูปจะมีแค่รูปตนกับรูปน้องปีใหม่ก็ คือลูก สาวนะฮะเพราะคุณสงกรานต์เนี่ยก็อยู่เขาใหญ่ นะฮะถามว่าระหว่างสา ค่ะ อืมลูกสาวอืม
แล้วก็เราเนี่ยมีปัญหากันไหม ถ้ามีอะไรเดี๋ยวบอก โอเคนะฟังดีๆนะเอาเป็นว่าตอนนี้ในความสัมพันธ์ก็ยังโอเค อืม
ยังใช้คำว่าสามีแล้วก็ภรรยาใช้คำว่าสามีและภรรยา ถ้าไม่ใช่บอกแน่นอน
ถ้าไม่ใช่จะบอกแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นคนพูดอะไรตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องรอขอจังหวะอ้าวเอ๊ะยังไง
บางทีมันอาจจะยังไม่รู้ไง เวลา และก็โอกาส ต้องรอจังหวะ แล้วรอจังหวะ
ดังนั้นยอมรับว่าปัญหาเนี่ยมันอาจจะต้องมีบ้างอยู่แล้ว ฟังดีๆนะ
ขึ้นลงลงอยู่ที่ว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยจะแก้ไข กันได้ ไหม มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ฟังดูแล้วยังไง เขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีปัญหาเขาก็บอกว่ามีปัญหา
อยู่ก็ยังไม่ได้หย่าอะไรกันเลยก็ไม่ผิดส่วนจะมีโอกาสจะได้เห็น
สามคนพ่อแม่ลูกออกงานด้วยกันไหม ก็ต้องแต่ความเหมาะสม แต่ตอนนี้ ยังไม่มีใครมาติดต่อ อืม
ถามว่าช่วงนี้เราได้พาน้องไปเขาใหญ่บ้างไหม
ไป อาทิตย์ละครั้งเดียว
ก็น้องเรียน เขาก็ต้องหยุด เพราะน้องเรียนไง นั่นก็คงจะไปอยู่แค่วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ก็อภัยวงศ์อะนะ พี่วง พี่วง
Underscore Bonanza คุณพ่อนั่นแหละนะฮะ คุณพ่อ

ปีใหม่จะต่อรองขออะไรปู่อีกคะ
ปีใหม่จะให้ปูสั่งป้าป่าค่ะ
ว่าโครงการที่เขาใหญ่เสร็จแล้ว

และปูกับปีใหม่ก็จูงมือไปด้วยกัน

คือพอหลังจากที่มีเรื่องราวที่คุณแอฟทักษะออนได้มีการออกมาพูดในสื่อแบบนี้นะฮะ
ก็เลยมีการจับประเด็นกันไปต่างนานานะครับ
คือชาวเน็ตเองก็ได้มีการจับผิดนะครับ
ว่าต้นต่อการแยกกันอยู่ของทั้งคู่เนี่ยนะครับน่าจะเกิดจากมือที่สาม
โดยในเวลาต่อมานะครับก็ได้มีการเผยแพร่นะฮะคอมเมนต์ระบุความสัมพันธ์ของแอฟ
นะครับแล้วก็สงการว่า มีมือที่สามภาพนะฮะเป็นภาพจับผิดเรื่องกระเป๋า
เหมือนกับมีผู้หญิงคนหนึ่งไปใช้กระเป๋าเหมือนคุณแอฟ
รวมถึงมีเงาปริศนาจากช้อนในร้านอาหาร

เป็นมีดนะนะสะท้อนขึ้นมาในแว่นตาของคุณสงกราน
ก็ไปตีประเด็นว่าน่าจะเป็นการไปทานข้าวกับผู้หญิงคนนั้น
บางทีผมก็อยากจะให้ชาวเน็ตคนนี้เนี่ยเขาไปทำงานที่สืบสวนกรมตำรวจเนี่ย สืบสวนยิ่งกว่า

ซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวของช่องหนึ่ง
รวมถึงเป็นพิธีกรรายการรายการหนึ่งด้วยนะครับ
ที่คุณสงกรานเองเนี่ยได้เคยร่วมเป็นแขกรับเชิญเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมา
ส่วนในเวลาต่อมานะครับทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐเองก็ได้มีการติดต่อไปหาคุณสงกรานต์
ซึ่งคุณสงกรานก็ได้มีการยืนยันนะครับกลับมาทางไทยรัฐบอกว่า

ส่วนเรื่องการโยงผมกับน้องเขาคือน้องกวางเนี่ยน้องเขาไม่เกี่ยว
จริงเนี่ยผมเคยเจอกับน้องเขานะครับเคยสัมภาษณ์ผมเป็นปีแล้ว
เจอกันแค่สามสี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ซึ่งเจอกันแค่ในงานผมอินบล็อกนะครับไปทางไอจี
ขอโทษเขาแล้วที่ต้องมาเกี่ยวพันกับเรื่องนี้
ส่วนถามว่าจะฟ้องร้องคนที่เข้ามาคอมเมนต์เสียหายไหม
ตัวน้องเขายังไงก็ไม่รู้แต่ตัวผมไม่อยากต่อความยาวสาวความยืด
มันไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะส่วนความสัมพันธ์ระหว่างตนกับแอฟเนี่ย
อาจจะมีเรื่องทะเลาะกันบ้างตามที่แอฟเคยให้สัมภาษณ์
แต่ไม่มีเรื่องเลิกกันแน่นอนจริงๆนะครับซึ่งแม้จะแยกบ้านกันอยู่นะครับ
แบบที่ทางคุณแอฟให้สัมภาษณ์เพราะเรื่องงานแล้วก็เวลาเนี่ยมันไม่ตรงกันเลย
แต่ทุก๑๒อาทิตย์ผมเองก็พยายามที่จะไปหาเขา
นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เจอกันเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ก็จะพยายามง้อให้ได้
เนี่ยมีคำว่าง้อให้ได้

คือหลังจากนั้นก็บอกนะว่าอาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้าง
แต่ก็ไม่มีเรื่องเลิกกันแน่นอนนะครับเพราะว่านั่นมันเป็นลูกผม
แล้วก็นั่นมันภรรยาของผมนะฮะสงกรานสามีของแอฟ

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็หลายคนก็ จับนู่นจับนี่กันมานะ

ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกจับเข้าไปโยงเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าตอนนั้นเราเคยคุยในรายการจำได้ไหมว่า
เร็วนี้เดี๋ยวจะมีแฟนกันในวงการคนในวงการเนี่ยเลิกกันอีกคู่นึง

ปรากฏว่าทุกคนไปตีความหมายว่าเป็นคู่นี้
ซึ่งจริงไม่ใช่นะวันนั้นผมก็บอกไปแล้วว่า
อักษรย่อเนี่ยไม่ไม่ใช่ชื่อนี้
ผมพูดอักษรยอบอีกชื่อนึงเลยไม่ใช่อักษรนี้
คนละคู่ผมบอกคนละคู่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ผมว่าตอนนี้ใจเย็น
รอให้ทั้งคู่เขาเดี๋ยวออกมาพูดมาอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะ

ทุกคนเข้าใจเป็นห่วงถูกไหมฮะแต่ก็ต้องเดี๋ยวดูก่อน

แต่นี้ช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเหมือนกันนะเราเงียบ

สำหรับคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีเจ๋ง
งานนี้มีโน้ตแฟนและ content creator ตบเท้าเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง
เพื่อพิสูจน์ไอเดียใหม่สุดล้ำจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่างใกล้ชิด
พร้อมกับสัมผัสของจริงก่อนใคร
และเพื่อเป็นการขอบคุณผู้ใช้งาน
ซัมซุงยังจัดรับโชว์จากวงไทเทเนียมให้เต็มเหนียว
พร้อมบทเพลงพิเศษที่แต่งขึ้นเพื่องานนี้โดยเฉพาะ

ช่วยแต่งเติมรูปถ่ายเดิมๆ ให้มีชีวิตชีวาขึ้น
และยังสามารถทำภาพจิ๊บได้ไม่ซ้ำใคร

ช่วยให้การสนทนามีสีสันยิ่งขึ้นไปอีก

จดโน้ตได้ทันทีแม้ขณะหน้าจอปิด

พัฒนาขึ้นให้หัวปากกาเล็กลง

ปากกาสีน้ำและสีน้ำมันที่ผสมสีได้

ปรับความเบลอได้ทั้งขณะถ่ายและหลังถ่ายภาพ
กดเพียงหนึ่งช็อตได้ถึงสองภาพ
ทำให้ได้ภาพทั้งมุมแคบและมุมกว้าง
เปิดจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้
โอ้โหไฮเทคมากจริง

เขาบอกว่าจริงหรือไม่ยี่สิบสามกันยาวันสิ้นโลกโอ้โห

กันยาเนี่ยเฮ้ย

อยากทำอะไรคะ กลับมาข่าวใส่ไข่ค่ะ วันสิ้นโลก

สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะฮะ

ดาวนิบิรุไม่มีจริง

วันสิ้นโลก ยี่สิบสาม กันยา หกสิบ นี่แค่ข่าวลือนะครับ

ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับองค์การ

ออกยืนยันว่าทฤษฎีเรื่องดาวนิบิรุ

เป็นเพียงเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาจากความเชื่อของคนบางกลุ่ม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม ของทุกปีนะครับ
ซึ่งเป็นช่วงกลางวันยาวเท่ากับกลางคืนนะครับ
เนื่องจากคำว่านิบิรุเนี่ยเป็นภาษาบาบิโลน
ภาษาไทยเรียกว่าวิสุวรรษ
เป็นช่วงเวลาที่กลางวันกับกลางคืนจะยาวเท่ากัน
นั่นคือสิบสอง อ่าจึงเกิดการเอามาเชื่อมโยง กับสิบสอง
แล้วก็สร้างเป็นข่าวลือให้เกิดความตนกกันขึ้นไปนะครับ
คือจริงแล้วเนี่ยเขาเหมือนกับมีข่าวออกมา
แล้วคนก็เลยบอกว่าลือกันไปต่างนานานั่นเองนะคะ
ช้อปปิ้งอันนี้กันดีกว่าคุณผู้ชมนะโลกก็ไม่ได้แตกเขาว่ากันแล้ว
โฮมโปรครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีฉลองทั่วไทยลดให้ทั้งห้าง
กำไรให้ลูกค้าได้ช็อปคุ้มแบบจะเต็มลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อเป็นการขอบคุณคนไทยที่ให้โฮมโปรได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านคุณมาตลอด ยี่สิบเอ็ด ปี
ด้วยการคืนกำไรให้กับลูกค้าก็ได้ช็อปคุ้มแบบจัดเต็ม
พร้อมโปรโมชั่นนะจ๊ะช็อปครบสี่แสนบาทนะรับฟรีไปเลยทองคำหนึ่งบาท
มูลค่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาท รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
ช็อปด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไป
หรือผ่อนทั้งร้านนะคะนานสูงสุด ยี่สิบเอ็ด เดือน
กับสถาบันการยังกับสถาบันการเงินนะชั้นนำอีกมากมายนะ
ลดทุกแผนกทุกสาขานะฮะทั่วไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสิบ นี้
ค่ะครั้งเดียวในรอบปี ถูกต้องนะครับ
แล้วนำส่วนลดนะครับที่ได้นั้นไปซื้อสินค้านะครับที่โฮมโปรทุกสาขา
ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะฮะจนถึง ยี่สิบสี่ กันยายน
ศุกร์นี้ ถูกต้องค่ะ คุณผู้ชมก็ลองสแกนดูแบบนี้ได้เลยนะ
แกนปั๊บนี่ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ

เรียกว่าทันใจสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากเลยค่ะ
อืม เนี่ยนะฮะ อ่า โอเค นะ โอเค เออ ดีจัง เลย

มิ้นท์ชะลิดาไม่ตอบนะครับปมหมากแขวะ

แก๊งเนี่ยล่มไปแล้วไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมได้เลย
คือจริงพวกเขาก็จะเป็นแก๊งร่วมกัน

มิ้นมีหมากมีคิมมีอะไรอย่างนี้แหละ

ก็เกิดแตกอะ
เรื่องราวที่มันมีการกลับมาพูดกันใหม่เนี่ย
ก็มาจากเรื่องของมีรูปนะฮะ

ทำท่าเหมือนกับจะจุ๊บแก้มกัน

จริงเราก็เจอกันหลายงานแล้วนะคะแล้วก็ที่ถูกถ่ายรูปแบบนี้นะคะ
อาจจะเป็นว่ารูปหมู่ราคาคราวนี้เนี่ยนะก็อาจจะใกล้ชิดกันเป็นพิเศษ

มันก็สนุกสนานดีแล้วค่ะบรรยากาศมันก็เป็นแบบเพื่อนกันแล้วค่ะ
เล่นกันสนุกปาร์ตี้เกิร์ลส์นะคะไม่ได้คิดอะไรมากหรอกค่ะ
หมากปรินออกงานให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะ

ขอไม่ออกความเห็นอะไรทั้งสิ้นเลยดีกว่านะครับ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับใครจะคิดว่ายังไงนะครับ

พอมันจะจบไหมโอ้ยมันผ่านมานานแล้วล่ะครับ

จบแล้วจบจบอยากเลิกเลิกกันไป

คุณกึ้งเขาบอกว่าเขาขอพักเรื่องรักกันแล้วนะนะคะ

สำหรับไฮโซหนุ่มทายาทเนสกาแฟคุณกึ้งเฉลิมชัยนะคะ
ที่ต้องเผชิญเรื่องดราม่ากับนางเอกสาว
นี่เทียนโพสุวรรณหลังจากเลิกรากันไป
แล้วก็มีเรื่องของคุณแอนอลิชาล่าสุดเจอคุณกึ้ง

พร้อมทั้งถามถึงความสัมพันธ์กับไฮโซสาวจิ๊บสวนี
ที่ถูกมองว่าเป็นสาวคนใหม่ของหนุ่มกึ้งด้วย

ถามเรื่องคุณแอน ให้สัมภาษณ์ขอโทษผ่านสื่อถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณแอนว่าไง
คุณกึ้งก็เลยบอกว่าขอไม่พูดถึงคนอื่นดีกว่าครับ
เราให้เกียรติทุกคนเราให้ความเคารพกันทุกคนครับ
ต่อมาพร้อมมีความรักใหม่ไหม
โสดก่อนดีกว่าครับขอพักตัวพักใจแป๊บหนึ่ง
กับสาวไฮโซที่เป็นข่าวด้วย ไม่พาดพิงคนอื่นครับ

ข่าวที่ออกมาว่ากึ้งกำลังสารสัมพันธ์กับสาวคนใหม่ก็ไม่จริงใช่ไหมนักข่าวถาม

ถ้าถามถึงผมก็พอตอบได้แต่ถ้าพูดถึงคนอื่น

คุณพ่อบอกว่าเตรียมที่ทำเรือนหอให้เราล่ะ
อ่ายังไง

มันกำลังจะพูดเรื่องนี้เอาเอาให้จบ

แต่ด้วยอายุของผมก็ถึงเวลาที่ต้องมีคู่ครองแต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาฟ้าว่าจะให้เจอเมื่อไหร่หรือยังไง
คืออย่างนี้กำลังจะพูดว่าส่วนเรื่องคุณแอฟคุณสงการเนี่ยที่แจ็คพอร์ตไปออกที่คุณกวางเนี่ย

เละเทะ กระจุยเลยอะ อันนั้นรอฟังก่อนดีกว่าคุณผู้ชมเนาะค่อยๆนะ
คุณกวางตอนนี้ล่าสุดได้มีการออกมาพูดแล้ว
บอกว่าไม่ใช่เขาเขามีแฟนแล้ว

ว่าอย่างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย
จะยังไงกันแน่ งงเหมือนกันตอนนี้ นะฮะแต่ก็ไม่รู้อีก รอฟังอีกที
แน่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกันเนี่ย
เท่ากับถูก ถูกด่าฟรีนะ อืมจริงเอาเอาเอาเอานะคุณผู้ชมวันนี้เราไปเร็วกันนิดนึงอะนะคะ เพราะว่าหลังจากจบรายการเราก็ชมถ่ายทอดสดฟุตบอล ยู

ค่ะพี่โอเค อันนี้ดีกว่า
วันนี้ต้องลาแต่วันจันทร์จะต้องมา ยังไงก็ต้องมา โอเค นะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ